เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
ชื่อว่านางสาวปลายฝนอ่ำสาริกา

นางสาวปลายฝนเนี่ยผูกคอตายนะฮะ
ในห้องพักที่เป็นห้องเช่าที่อยู่กับแฟนนุ่ม

ซึ่งทำอาชีพรอปภเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นช่วงคืนวันที่ยี่สิบแปดต่อเนื่องยี่สิบเก้าเมษายน

แต่ทีนี้ เมื่อยี่สิบสองเมษายนเนี่ย
น้องปลายฝนเนี่ยได้โพสต์ภาพเป็นภาพวาด
หน้าเหมือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีเอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว

แล้วก็มีข้อความที่เป็นลายมือที่เขียนไว้ใต้ภาพด้วย
เป็นเนื้อเพลงเพลงหนึ่งเป็นเพลงเศร้าหน่อย

จะมีลักษณะความอัดอั้นตันใจเกี่ยวกับความลำบาก
การไม่มีเงินใช้สภาพเศรษฐกิจความอัดอั้นตันใจต่างนานา

คนก็เลยเอ๊ะสงสัยจะมีสาเหตุมาจากเรื่องของพิษเศรษฐกิจจากโควิดสิบ
ในช่วงเวลานี้อะไรหรือเปล่า

แต่แฟนนุ่มที่ทำงานเป็นรอปภอยู่ด้วยกัน
ทำงานที่เดียวกันเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยเครียดหลายอย่าง
เงินเยียวยาโควิดสิบเก้า ห้าพันบาทที่ลงทะเบียนไปก็ไม่ได้
ไปทำงานตอนนี้เป็นรอปภก็ยังไม่ได้บรรจุ
ได้เงินเป็นรายวันแต่ว่าป่วย ปกติมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว

ไปทำงานได้ไม่ทุกวันวันไหนขาดงานก็ไม่ได้เงิน

ค่ะแล้วก็เครียดว่าเดินทางออกนอกจังหวัดไม่ได้
ตัวเองทำงานอยู่กรุงเทพมีลูกน้องต้นกล้า
ลูกชายอายุแปดเดือนอยู่กับตากับยาย

แต่ว่าน้องต้นกล้าลูกชายของผู้ตายน้องปลายฝนเนี่ย
อายุแปดเดือนเนี่ยเขาเป็นลูกกับแฟนคนแรก

จังหวะพอคลอดลูกแล้วอะไรแล้วก็เลิกกับแฟนเก่าก็เนี่ยมาเจอแฟนใหม่แล้วก็มาอยู่ที่กรุงเทพ
คำถามก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของน้อง
ถึงขั้นต้องผูกคอตายนะฮะ
เรื่องของภาพวาดภาพนั้นคงไม่มีใครตอบคำถามได้หรอก
นอกจากน้องปลายฝน แต่น้องเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะตอนนี้ภาพวาดยังหาไม่เจอนะฮะ
ค่ะแต่คนใกล้ชิดออกมาตอบคำถามกับทีมข่าวของเราชัดเจนนะคะวันนี้
มีคำตอบแล้ววันนี้มีคำตอบแล้ว
นี่คือลูกชายฮะน้องต้นกล้า มีคนที่โอ้โหเห็นข่าวแล้วอยากจะช่วยเหลืออุปการะเยอะแยะไปหมด
วันนี้เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะครับท่านผู้ชมครับน้องปลายฝน
นะครับ นางสาวปลายฝนอ่ำสาริกาวัยยี่สิบปีนะครับ วันนี้
ไปพูดคุยกับครอบครัวนะฮะพบว่ามีคนที่ติดต่อช่วยเหลือเยอะเลยนะครับ
ผ่านทางคุณตาน้องปลายฝนเองจะเรียกตาว่าพ่อด้วย
เพราะว่าเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กนะตาก็บอกว่าก็เลี้ยงหลานตั้งแต่เด็ก
จนจบมสามเรียนต่อชั้นปวชปวสก็จังหวะหลานก็ไปได้แฟน
ได้แฟนก็เลยออกจากเรียนนะครับไปทำงานก่อสร้างกับแฟนเก่า
ก็ท้องมีลูก เลิกกับแฟนก็ไปได้แฟนใหม่
คนหนึ่งก็เลยไปเป็นรอปภอยู่ที่กรุงเทพก่อนจะผูกคอตาย
ในห้องพักในซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดกรุงเทพ มีคนไปพบศพก็คืนวันที่
ต่อเนื่อง ยี่สิบเก้า เมษายน ตานะฮะคุณตา วันนี้เราเจอนะครับ
ที่ตั้งงานบำเพ็ญกุศลศพของหลานสาวที่วัดแสนภูดาตอำเภอบ้านโพ
จังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรา
ก็ได้ไปคุยด้วยนะครับคุณตาชื่อนายพรอ่ำสาริกาอายุหกสิบเก้าแล้ว
จะเจ็ดสิบแล้วนะคุณตาคุณยายตอนนี้ก็ต้องเลี้ยงเหรนต่อ
เพราะว่าหลานสาวก็ไม่อยู่แล้วนะครับตาบอกว่าปลายฝนเนี่ยจะเรียกตาว่าพ่อนะ
วันนี้นั่งเห็นรูปหลานนี่ก็เสียใจยังทำใจไม่ได้ทุกวันนี้ก็ได้แต่นั่งมองรูป
น้องเกดนะน้องเกดนี่คือชื่อเล่นของน้องปลายฝนเนี่ย
ที่ตั้งอยู่หน้าโรงศพเนี่ยนั่งดูอยู่คนเดียวนะครับ
ไม่ไปไหนคุณตาก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะครับ
พรบอกว่าสภาพจิตใจตอนนี้ก็ดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับ
เพราะว่าได้รับความห่วงใยจากคนทั่วประเทศที่ส่งมาให้ทุกวัน
เงินบริจาคนมของน้องต้นกล้าที่ต้องดื่มต้องกิน
ก็ขอขอบคุณน้ำใจจากคนไทยทุกคน
ตอนนี้ตาบอกว่าไปเช็คเงินในบัญชีของตาเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ
มีเงินบริจาคเข้ามาช่วยเหลือประมาณสองหมื่นกว่าบาทแล้ว
แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่เขาก็มาหยิบยื่นให้ที่งานศพของหลานก็มีนะครับ
ตอนนี้เงินเนี่ยเพียงพอที่จะซื้อนมให้กับเหรนกินแล้ว
แล้ววันนี้ก็มีตัวแทนจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ที่มาดูแลแล้วก็มาช่วยเหลือน้องต้นกล้าเด็กชายวัยแปดเดือน

นี่ฮะทุกวันนี้ก็คุณยายก็เลี้ยงเนี่ยฮะ
นี่ภาพเมื่อวานที่คุณศักดิ์สิทธิ์ไปคุยด้วย

บอกเดี๋ยวจะเก็บข้อความไว้ให้หลานชาย

คือตอนนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะช่วยเหลือ
ด้วยการมอบเงินช่วยเหลือให้ทุกเดือนละสองพันบาท

ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
น้องต้นกล้าอายุสิบแปดปี

ก็มีหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
เอ๊ะครอบครัวเอาเหรนมารับบริจาคเงินหรือเปล่า
ตาบอกว่าตาขอบอกผ่านตรงนี้เลยนะครับ
ว่าตาไม่ได้หากินกับหลานไม่ได้หากินกับเหรนนะฮะ
นี่เป็นผู้ใจบุญที่เขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ยื่นเข้ามาบางคนเนี่ยถึงขั้นติดต่อจะขออุปการะ
เลี้ยงดูน้องต้นกล้าเลยนะแบบขอเป็นลูกบุญธรรมก็มี
ติดต่อมาผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เยอะนะฮะ
แต่คุณตาบอกว่าต้องฝากขอบคุณจริงแต่ตายืนยันว่า
ตาจะดูแลต้นกล้าเอง และจะดูแลตลอดไป
ตายืนยันกับเราเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
พรยังบอกว่าเมื่อวานนี้ขณะกำลังจะนำศพหลานสาวบรรจุใส่โรงศพ
มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาที่เบอร์โทรของตา
บอกว่าอยากจะขอซื้อภาพวาดเหมือนนายกที่น้องเกดวาดเอาไว้
ขอซื้อหนึ่งล้านบาท จะซื้อให้ได้
ขอซื้อเนี่ยฮะภาพนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งตาบอกว่าตาปฏิเสธไป บอกว่าไม่ขายนะฮะ
ที่ไม่ขายเนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ยยืนยันว่ายังไงก็ไม่ขาย
และอีกส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาพนี้อยู่ที่ไหน

เพราะหลานสาวเนี่ยวาดแล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊คตั้งแต่ยี่สิบสองเมษายน
แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปวาดที่ไหนเก็บไว้ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย

แต่คนที่เขาโทรมาเนี่ยเขาไม่ยอมบอกนะว่าเขาคือใครอะไรยังไงอยู่ที่ไหน
ผมไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นหรอกไม่เคยมี

แล้วผมถามมาจากไหนใครเขาก็ไม่ได้บอก
ผมไม่รู้หรอกว่าหลานผมไปทำที่ไหนไปเขียนที่ไหนไปส่งรูปที่ไหนมาไม่รู้เรื่องจริง
สังคม ยังเอื้ออารีผมอยู่
ผมถือข้าวกล่าวว่า ไม่ตายนะ

ผมก็ต้องคัดไว้ให้เหรนผมก่อน
มากน้อยยังไงต้องกันไว้ให้ก่อนเลย
ไอ้ตัวของผมเนี่ยขาดมั่งเหลือมั่งอะไรมั่งไม่มีปัญหา
คุณตาพรก็บอกว่าตอนนี้อยากให้น้องเกดหลานสาวมาเข้าฝันหรือว่ามาหาที่สุดเลยนะฮะ

แต่ว่าความเชื่อเนี่ยก็อย่างที่คนโบราณเขาเชื่อถือกันมาก็คือ
ผู้ที่ตายแล้วก็คงสักสามวันถึงจะรู้ตัว
คุณตาบอกว่าตาก็รออยู่ ให้ครบสามวันก็รอหลานสาวอยู่
คนโบราณเขาบอกว่ายังไม่ถึงสามคืนมันไม่รู้หรอกว่ามันตาย
ผมอยากจะให้มาจะตายอยากจะให้ฝันอยากจะให้เห็น
ก็ถึงขั้นที่บอกว่าผมโทรศัพท์หามันอะโทรติดทั้งสองครั้ง
นึกว่าหลานจะเฮียนจะโทรมาหา
ทุกคนเขาว่าผมบ้าแต่ผมรู้ว่าผมไม่บ้าหรอก ผมคิดถึงหลานผม
ทีนี้มันมีประเด็นที่เป็นคำถามในทางสังคมนะครับว่าตกลงแล้วน้องปลายฝนเนี่ย
เดือดร้อนจากเรื่องของสภาพเศรษฐกิจ ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ก็เลยอัดอั้นถึงขั้นวาดภาพพลเอกประยุทธ์
แล้วก็โพสต์ระบายไว้แล้วก็ผูกคอตายเสียชีวิตเนี่ย

ค่ะนะฮะวันนี้มีการแชร์ภาพและข้อมูลการตรวจสอบสถานะ
การลงทะเบียนมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่านางสาวปลายฝนอ่ำสาลิกาเนี่ยได้รับแล้วนะครับ
มีสถานะได้สิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท
และเงินเข้าบัญชีไปแล้วเดือนแรกเนี่ยสิบหกเมษายนที่ผ่านมา
คนก็เลยอ้าวแล้วตกลงแล้วเงินเธอไปไหน
ตกลงเธอเดือดร้อนแบบไหนอะไรยังไง
เงินหายไปไหนเงินถึงไม่พอใช้
แล้วก็เครียดกับปัญหาเศรษฐกิจจนต้องวาดจนต้องโพสต์ระบายเนี่ยนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับนายวิชัย เหมเหิมเหมหิมนะฮะ
อายุยี่สิบเก้าปีแฟนของน้องน้ำฝน
ที่เขาพักอยู่ที่เดียวกันที่กรุงเทพแล้วก็ทำงานรอปภที่เดียวกันเนี่ย
แต่ว่าเขาบรรจุแล้วน้องน้ำฝนเขาน้องปลายฝนเขายังไม่ได้บรรจุ
ให้ข้อมูลบอกว่าแฟนสาวลงทะเบียนรับเงินเยียวยาห้าพันบาท
แต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ลงนะเพราะว่าตัวเขายังทำงานอยู่บริษัท
เขาไม่ได้พักงานเลิกจ้างอะไรพวกนี้นะครับแต่น้องน้ำฝนเนี่ยลง
จากนั้นวันที่สิบหกเมษายนนะคือเมื่อวานเขาให้ข้อมูลบอกว่า
น้องน้ำฝนเนี่ยไม่ได้ อ่าน้องปลายฝนขออภัยฮะน้องปลายฝนเนี่ยไม่ได้นะ น้องปลายฝน
ซึ่งวันนี้เขาก็อธิบายเพิ่มเติมบอกว่าพอลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย
วันที่สิบหกเมษายนวันนั้นต่างคนต่างทำงานอยู่
ปลายฝนเนี่ยโทรมาบอกเขาว่าเงินเยียวยาเข้าแล้วนะห้าพันบาท
เขาก็บอกไปว่าดีแล้วจะได้มีเงินซื้อนมให้ลูก
แต่ช่วงบ่ายปลายฝนโทรกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าไอ้เงินห้าพันบาทที่เข้าเนี่ยอ๋อไม่ใช่เงินเยียวยา
มันเป็นเงินเดือนรอปภที่ทำงานอยู่
เพราะว่าที่มันเข้ามาเนี่ยมันมีเศษอยู่ราวสี่สิบบาท
คือถ้าเป็นเงินเยียวยาเขาจะโอนมาห้าพันบาทถ้วน ใช่

แต่ว่าทีนี้ปลายฝนเขาเลยโทรไปบอกวิชัย
แฟนของเขาบอกว่าสงสัยไม่ใช่เงินเยียวยาแล้วล่ะไม่ใช่หรอก
อันนี้เงินเดือนรอปภแหละมันมีห้าพันสี่สิบบาท
แต่เมื่อวานนี้หลังจากที่เขาไปรับศพแฟนสาวของเขา
ทางตำรวจสอนอเพชรเกษมได้เชิญตัวเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
แล้วทางตำรวจได้แจ้งเขาว่า เงินเยียวยา ห้าพัน บาทตกลงเนี่ยคือโอนเข้าบัญชีแฟนสาวของเขาแล้ว
เงินรัฐบาลเข้านะทีแรกคือเขาจะเงินรัฐบาลหมดแต่พออยู่ประมาณสักบ่ายตอนช่วง

ก็จะ ให้ข้อมูลวันนี้ก็จะไม่ค่อยเหมือนเมื่อวานเท่าไหร่เนี่ยอันนี้พูดตรงๆนะเพราะ เมื่อวานวิชัยเนี่ยบอกว่าอ๋อแฟนสาวไม่ได้เพราะว่าอยู่ในระบบประกันสังคม ค่ะ อื
ใช่ไหมแฟนสาวลงทะเบียนไม่ได้เพราะว่าอยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ย
แต่วันนี้บอกลงไปแล้วได้ตอนเช้าโทรมาบอกได้แต่ตอนบ่ายบอกว่าอ๋อไม่ใช่
มันเป็นเงินของบริษัทที่ทำงานรปภแต่ล่าสุดเขาบอกแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังกันแล้วกันนะ
ว่าวิชัยเขาจะบอกว่ายังไงตกลงไอ้เงินเยียวยาห้าพันบาทของแฟนสาวที่เข้าบัญชีที่รัฐบาลเขายืนยันว่าเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
นายวิชัยยังบอกว่าน้องปลายฝนแฟนสาวของเขาตอนนี้ยังทำงานไม่ผ่านโปรนะครับ
ยังไม่ได้รับเงินเดือนเป็นเดือนได้เป็นรายวันวันละสี่ร้อยหกสิบห้าบาทนะฮะถ้าวันไหนหยุดงานจะไม่ได้เงิน
แต่ทีนี้เขาก็มีโรคประจำตัวก็หยุดงานบ่อยก็เลยได้เงินไม่ทุกวันนะ
นอกจากนี้นะครับนอกจากเรื่องค่านมลูกที่ต้องส่งให้กับทางบ้านที่ฉะเชิงเซาที่ตากับยายดูแลลูกให้อยู่แล้ว
ปลายฝนยังมีภาระคือต้องผ่อนรถจักรยานรถจักรยานยนต์ เดือนละ สี่พันสามร้อย บาท
นี่นะฮะจักรยานยนต์คันนี้นะครับปลายฝนต้องผ่อนเดือนละสี่พันสามร้อยบาท
ซึ่งรถคันนี้นะครับ จากการตรวจสอบเนี่ยเป็นชื่อของนายวิชัยแฟนนุ่ม
เพราะตอนนั้นทางปลายฝนยังไม่มีงานทำนะยังไม่มีใบรับรองเงินเดือน
ก็ไปออกรถดาวน์รถผ่อนรถเนี่ยไม่ได้ก็เลยต้องใช้ชื่อของนายวิชัยไปนะครับ
แต่ว่าทางวิชัยเนี่ยเขาบอกว่าปลายฝนเขาอยากซื้อรถอยากได้รถ
รถเนี่ยราคาแปดหมื่นบาทนะคันนี้นะก็ผ่อนอยู่เดือนละสี่พันสามร้อยบาท
ก็เลยจำเป็นต้องออกรถเป็นชื่อของนายวิชัยแฟนนุ่ม

อยากให้คุณผู้ชมตามเรื่องนี้จนจบนะ
เพราะว่าจะมีข้อมูลที่มันชัดกว่านี้ในช่วงท้ายเรื่องนะ
ทีมข่าวไปคุยกับแม่ของน้องปลายฝนนะคะคุณแม่สุดาวันอ่ำสาริกา
แล้วก็คุยกับน้าชายด้วยนะคะนายนัทพลกรัฐประพันธ์
คือทั้งคู่เนี่ยค่ะได้นำสมุดบัญชี
ที่เลขบัญชีตรงกับข้อมูลที่น้องปลายฝนลงทะเบียนรับเงินเยียวยา
สมุดบัญชีเล่มนี้ค่ะนำไปที่ธนาคาร
เพื่อไปอัปเดตบัญชีรายรับรายจ่ายและตรวจสอบว่า
เงินเยียวยาห้าพันบาทตกลงเข้าบัญชีหรือเปล่า
พอไปถึงธนาคารน้าชายมาบอกว่าธนาคารไม่ให้ข้อมูล
แล้วก็ให้ไปคุยกับผู้จัดการสาขา
บอกแค่นี้ บอกแค่นี้เลยนะคะ แม่ของน้องปลายฝนบอกว่า
เรื่องของเงินห้าพันบาทแม่ไม่รู้ว่าลูกไปลงทะเบียนตอนไหน
ตอนนี้อยากรู้เหมือนกันว่าเงินเข้าหรือเปล่า
แต่ที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียล
เลขบัตรประชาชนเป็นของน้องจริง
แต่ทางครอบครัวแค่อยากจะนำสมุดบัญชีธนาคาร
ไปตรวจสอบให้มันชัด
ให้มันชัดว่าตกลงได้หรือไม่ได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาท อืม ที่รู้ก็รู้เมื่อเช้าพร้อมกับที่ข่าวออกครับว่ามีเงินตัวนี้เข้ามา ทางเราก็เลย มันคืออยากให้รู้แน่ว่ามันเข้าจริงไหมถ้าเข้าจริงเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็อยากจะไปเช็คที่ธนาคารดูให้เขาออกสเตทเมนต์
หรือว่าให้อัพสมุด
แต่เราไปถึงธนาคารแล้วเขาไม่ออกให้
เราเอาใบมรณบัตรไปบัตรชนชนแม่ไป

อยากจะให้เขาอัพให้เขาบอกเขาอัพให้ไม่ได้

เข้ากี่บาทแน่ห้าพันมีเศษไหม

ณตอนนี้น้าชายของน้องปลายฝนให้ข้อมูลแค่นี้

แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับทางบริษัทรักษาความปลอดภัยที่น้องทำงานอยู่
คือไปคุยเพราะอยากจะถามว่าเงินเดือนน้องโอนเข้าวันไหน

จะได้ตัดประเด็นสงสัยไปว่าเอ๊ะเงินที่โอนมามันเป็นเงินเดือนที่น้องไปทำงานหรือเปล่าอะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็คุยมานะคะ
นางสาวเบนจารัสแสนตุ้ยฝ่ายบัญชีบริษัทที่น้องทำงานอยู่บอกว่า
บริษัทจ่ายเงินเดือนละสองครั้ง

แม่ของน้องบอกว่า เงินของน้องอะแต่ของน้องของน้องปลายฝนเนี่ยนะ
บอกว่าเงินจะเข้ายี่สิบเพราะน้องปลายฝนยังไม่ผ่านโปร
ก็จะเป็นคนละบัญชีกับทางของคนที่เขาเป็นพนักงานประจำ
คนละกรณีกันแล้วก็จะโอนเงินให้อีกธนาคารหนึ่งด้วยนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะน้องปลายฝนจะได้รับเงินแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
เป็นรายวันวันละสี่ร้อยหกสิบห้าบาทอย่างที่บอกเพราะน้องยังไม่ผ่านโปร
วันไหนทำงานก็ได้เงินวันไหนน้องไม่สบายหยุดงานก็ไม่ได้เงิน
เมษายนเงินเดือนน้องได้ เจ็ดพัน กว่าบาทค่ะ
น้องเข้าเวรทำงาน สิบหก วัน ก็คือวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เนี่ยค่ะ
บาท แต่ทางบริษัทจะหักค่าอุปกรณ์ เงินเบิกล่วงหน้า ค่าประกันสังคม ประมาณเนี่ยค่ะ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาท ครับ
น้องจะเหลือเงินที่ใช้ได้จริง
พันหกสิบสี่ บาท ครับ

สิบหก

เพิ่งจะสองเดือน

เดือนสอง อืม นี่

ปีน้องปลายฝน

พื้นฐานแล้วน้องเป็นคนล่าเริงค่ะก็

ว่าวันนั้นน้องทักแชทมาบอกว่า
พี่ช่วยแชร์ให้หน่อยว่าหนูว่าจะอยากจะมีตังค์ซื้อโน้ตบุ๊ก
ก็ให้แชร์หน่อยว่าหนูจะวาดรูปรับจ้างวาดรูปอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็แชร์ให้น้องแล้วก็ช่วงหลังน้องก็ไปทำงานเป็นยามค่ะ
แล้วก็บางก็ไม่มีอะไรที่แบบเหมือนจะฆ่าตัวตายนะคะพี่
ก็มีความสุขมีอะไรอย่างนี้โพสต์เล่นเหมือนคนทั่วไปปกติที่โพสต์นะคะ
นั้นที่ดูข่าวหนูก็ยังตกใจ
เพราะว่าน้องก็ไม่มีว่าเหมือนจะมีปัญหาว่าจะอะไรอะว่าจะต้องฆ่าตัวตาย
วันนี้ที่ วัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องปลายฝนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปดูที่บอร์ดรายชื่อของเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมศพเนี่ย
จะมีชื่อของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายมนตรีอยู่ด้วยนะฮะ
เป็นเจ้าภาพสวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมคือวันพรุ่งนี้นะฮะ
นี่นะครับ นายคงกฤษหงวิไลอดีตสสปราจินบุรีพักเพื่อไทย
เป็นคนมาเขียนนะครับแล้วก็บอกว่าก็เป็นการ
มาช่วยเหลือกันในนามของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทยด้วย
โดยนำพวงหลีดมามอบให้รวมถึงเงินช่วยเหลือแล้วก็สิ่งของจำนวนหนึ่งนะฮะ
ยืนยันว่าการใช้ชื่อนายทักษิณไม่ได้ต้องการให้เรื่องนี้เป็นเรื่องการเมือง
แต่เพราะเวลานี้ทุกคนต้องช่วยเหลือกันเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่มีใครมองเป็นประเด็นการเมือง
ขณะที่ญาติญาติของน้องปลายฝนนะครับบอกว่าก็ไม่สามารถห้ามใครได้
สำหรับผู้ที่ประสงค์จะมาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมศพให้
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็สามารถมาได้หมดยืนยันว่าครอบครัวไม่ฝักฝ่ายการเมือง
ยินดีต้อนรับทุกคนทุกฝ่ายนะแต่ทีนี้เรื่องของน้องปลายฝนเนี่ย
ขณะนี้ก็คือสิ่งที่น้องเขาลำบากนะแล้วก็น้องเขามีปัญหาเนี่ย
ถ้าจะเป็นเรื่องเงินเนี่ยตกลงแล้วสาเหตุปมมันอยู่ตรงไหนอืม
ถ้าไล่ไทม์ไลน์เนี่ยถ้าน้องได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สิบหก เมษาจริง
เมษาน้องโพสต์ภาพวาด เหมือนพลเอกประยุทธ์แล้วก็ข้อความต่างระบายความอัดอั้น
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างนานาตากับยายบอกว่า
ก่อนที่จะเสียชีวิตยี่สิบแปดเมษาเนี่ยที่ผูกคอตายในห้องพักเนี่ย
ก็เคยโอนเงินมาให้อยู่ครั้งละสองพันบาท และยังวีดีโอคอลคุยกับพี่สะพ้าย
บอกว่าเนี่ยโอ้โหก็ลำบากช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเงินทองไม่ค่อยพออะไรพวกนี้
แล้วถ้าเกิดได้เงินเยียวยาห้าพันบาทแล้วจริงเนี่ย
แล้วเงินมันไปไหน ใช่ไหม ค่ะ ทีนี้ค่ะมันก็จะชัดมากขึ้นค่ะ
ช่วงที่มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพอะนะคะ น้าชายของน้องปลายฝนค่ะ
นายนัทพลกลัดประพันธ์ ที่ตอนแรกบอกกับทีมข่าวของเราว่า
นำสมุดบัญชีธนาคาร ไปที่ธนาคารเพื่อถามว่าตกลงเงินเยียวยา ห้าพัน บาทของน้อง
เข้าบัญชีไหมแล้วทางธนาคารไม่ยอมให้ข้อมูลด้วยนะ
ตกลงน้าชายเดินมาคุยกับคุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราอีกรอบหนึ่ง
คราวนี้เดินมาแบบน่าเครียดมาเลยค่ะครับแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไปหานายวิชัย
แฟนของน้องปลายฝนนะนะ แล้วก็ เปิดใจคุยกันหลายชั่วโมงมาก นี่ฮะ
เพราะสงสัย ข้องใจที่นายวิชัยให้ข้อมูลกับสื่อ ทำไมมันไม่ตรงกันสักครั้ง
ทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องส่วนตัว จนนายวิชัยแฟนของน้องปลายฝนบอกตรงๆกับน้าชายว่า
เงินห้าพันบาท เงินเยียวยาจากรัฐบาลน้องได้แล้วจริงๆนะคะ
เงินโอนเข้าบัญชีแล้วตั้งแต่สิบหกเมษายนค่ะ

เอาเงินก้อนนี้ สี่พัน ไปผ่อนรถจักรยานยนต์
เหลือแค่พันเดียวพันเดียวที่เหลือเนี่ยก็เอามากินเอามาใช้กันสองคน
ก่อนเอาเงินไปจ่ายค่างวดรถคุยกับน้องปลายฝนแล้ว ว่าจะเอาเงินไปผ่อนรถ ไม่ได้ทำโดยพละการ
แต่น้าชายบอกว่าไอ้ประเด็นตรงนี้ไม่ค่อยจะเชื่อไม่ค่อยจะเชื่อว่าน้องปลายฝนบอกว่าให้เอาเงินเยียวยา ห้าพัน บาทไปผ่อนรถก่อน
น้องปลายฝนเสียชีวิตไปแล้วก็ไม่มีโอกาสจะมาชี้แจง คนที่รู้ดีที่สุดคือนายวิชัยแฟนหนุ่ม และที่สำคัญเงิน ห้าพัน บาท ครับ
น้องปลายฝนรู้หรือยังว่าได้อะ หรือว่านายวิชัยแฟนหนุ่มของน้องรู้อยู่คนเดียว ถ้าน้องปลายฝนรู้ว่าได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทโอนเข้าบัญชีแล้ว ครับเออ
น้าชายบอกว่าไม่เชื่อว่าน้องจะผูกคอตาย เพราะถ้าน้องได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทวันที่สิบหกอีกไม่กี่วันวันที่ยี่สิบน้องจะได้เงินเดือนอีก อีกห้าพันหกสิบสี่ บาทรวมกันเป็นหมื่นนะ ครับ อืมครับ
ถ้าน้องรู้แบบนี้น้องไม่ฆ่าตัวตายหรอกน้าชายบอกว่าสงสัยว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้
แล้วก็เรื่องเงินที่เขาส่งเสียที่เขาบอกว่าเนี่ยผมเป็นคนช่วยเหลือทุกอย่างนู่นนี่นั่นอะมันใช่ไหมอะเพราะเงินขาดเงินเยียวยาหลานผมออกมาห้าพันอะยังเอาไปส่งรถเลยอะสี่พันอะ ใช่ไหมล่ะ
ทีนี้ผม ผมชักแน่ใจแล้วหลานผมเครียดก็เรื่องเงินนี่แหละชายยืนยันตลอดว่าเงินตัวเนี้ยเป็นเงินเดือนไม่ใช่เงินรัฐบาล
แล้วมันก็มีประเด็นเพิ่มเติมเข้ามาที่คุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเรา

ว่าก่อนที่น้องปลายฝนจะก่อเหตุฆ่าตัวตาย
น้องทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับนายวิชัย
ประเด็นก็คือนายวิชัยไม่ยอมพาไปทำงานด้วย
เพราะว่านายวิชัยก็บอกว่าเป็นข้อห้ามห้ามพาแฟนไปด้วย
น้องก็จะให้นายวิชัยมาหานายวิชัยก็มาหาไม่ได้
เพราะว่าติดเคอร์ฟิลล์แล้วก็ทำงานอยู่
ส่งไลน์ทะเลาะกับนายวิชัยนะคะ
แล้วก็ขู่จะฆ่าตัวตายให้ดู
ระหว่างที่ทะเลาะกับนายวิชัยแฟนนุ่ม

แล้วน้องก็เคยพยายามกินยาฆ่าตัวตายต่อหน้านายวิชัย
แต่นายวิชัยแฟนนุ่มเนี่ยก็ช่วยเอาไว้ได้ทัน
น้องเคยพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้งแล้ว

คืนวันนั้นปลายฝนเขาไม่สบาย
แล้วก็ญาติญาติเนี่ยเหมือนกับที่เขาโทรอะไรไปหาญาติญาติเขาเนี่ย

อันนี้คือสิ่งที่นายวิชัยเล่าไปก่อนหน้านี้นะ

มันก็ไม่ค่อยตรงกันแต่ละครั้งนะ
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ นายวิชัยนะให้สัมภาษณ์ยอมรับนะครับว่า
เขาเป็นคนเอาเงินเยียวยาห้าพันบาทที่ปลายฝนได้เอาไปจริง
โดยเอาไปจ่ายค่างวดรถจักรยานยนต์ แต่ยืนยันว่าปลายฝน รับรู้
แล้วก็เป็นคนบังคับให้เขาเอาเงินเยียวยาห้าพันบาทนี่แหละ
จ่ายค่างวดรถจักรยานยนต์

เอาไปใช้อะไรอะคะเบื้องต้นที่
กว่าบาทแสดงแล้วแล้วน้องเกดรับรู้ไหมคะตรงนี้ เขาเป็นคนบังคับให้ผมจ่ายเองครับ อ๋อเอาแล้วเมื่อวานค่ะ คือ ใช่ครับเขาเป็นคน
อันนี้ที่เขาให้สัมภาษณ์เปิดเผยล่าสุดนะ
แต่บอกว่าน้องเนี่ยเขารู้น้องเขาบังคับให้เอาเงินไปจ่ายเอง
เพราะฉะนั้นคำถามมันมีแน่นอนครับว่า ถ้าน้องเขารู้ว่าเขาได้เงินห้าพันบาท
ตั้งแต่วันนั้นอยู่แล้ว แล้วเขาจัดสรรปันส่วนในการใช้จ่ายของเขาเนี่ย
ความพอไม่พอกับเงินเดือนที่ได้มาเนี่ยก็เหมือนที่ญาติเขาตั้งข้อสงสัย
ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องเงินมันจะทำให้น้องเขาจะต้องอัดอั้นตันใจถึงขนาดวาดภาพเหมือนนายก
ระบายความอัดอั้นตันใจแล้วก็ไปผูกคอตายเหรอ ส่วนคำถามที่ว่าเอ้า
ก็ในเมื่อณขณะนี้ปลายฝนเองเนี่ยอันนี้เงินเรือนที่ทางบริษัทเขาก็โอนให้เข้าเรียบร้อยนะ
ก็ปลายฝนก็ยังทำงานอยู่นี่ใช่ไหมเพราะบริษัทเขาไม่ได้ไม่ได้หยุดงาน
ไม่ได้เอาใครออกเลยทำไมถึงได้เงินเยียวยาห้าพันบาทค่ะนะฮะ
เรื่องนี้ตามรายงานเนี่ยบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
สถานะการลงทะเบียนมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทของนางสาวปลายฝนอ่ำสริกา
พบว่าได้มีการขอเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลและได้รับเงินครั้งที่หนึ่ง
สิบหกเมษายนสองห้าหกสามจำนวนห้าพันบาทเนื่องจากนางสาวปลายฝน
แม้จะทำงานแต่ยังส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคมไม่ครบ
ตามที่กฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้นสถานะทางกองทุนประกันสังคมของเขาก็จะยังไม่ปรากฏตรงนั้น
อืมมันก็เลยไม่มีการยันข้อมูลกันระหว่างสองสถานะ ค่ะ
ก็เลยได้สิทธิ์ ได้สถานะตรงนี้เอาเป็นว่า
จากการตรวจสอบทางระบบของเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน
เขาก็เลยให้เงินตรงนี้มาใช่นี่นะฮะค่ะอ่า
ทีนี้เรื่องของมูลเหตุของการฆ่าตัวตายเนี่ย ตำรวจก็ต้องไปขยายผลต่อ
ใช่ค่ะเพราะว่าทางครอบครัวก็พยายามจะให้ข้อมูลว่ามันมีหลายเรื่องหลายประเด็นจริง
อืมเรื่องเงินก็เป็นส่วนหนึ่งแหละครับแล้วก็เรื่องของการทะเลาะกับแฟนก็เป็นส่วนหนึ่งแหละ
ครับแล้วบวกกับน้องเองเพิ่งจะเริ่มทำงานอืม
ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำงานมาก่อนแล้วพอเวลาไปทำงาน
คนไม่เคยทำงานอาจจะมีความเครียดความกดดัน
ในเรื่องของการทำงานก็เป็นอีกประเด็นนึง
อันนี้คนในครอบครัวให้ข้อมูลกับคุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเรานะคะ
มันก็เลยรวมกันหลายเรื่องแล้วก็คิดถึงลูกด้วยอยู่ไกลกันด้วย
มีปัญหาสุขภาพด้วยนี่นะฮะ